คุณผู้ชมเรื่องนี้น่าเศร้ามากจริงๆนะคะที่มวกเหล็กสระบุรีค่ะ
คือมีคุณตาคนหนึ่งแกอายุเจ็ดสิบสองปีแกป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์

เดินออกจากบ้านมาห่างประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรค่ะ

ทีนี้เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียว
เขาก็พกปืนต่างจังหวัดบางทีเขาพกปืนไว้แบบเออป้องกันตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เขาเห็นผู้ชายเดินดุ่มเข้ามากลางดึกตอนตี๒
เพราะหมามันเห่าระงมเลยก็เข้าใจว่าเป็นโจร
ปั้งขู่ไปนัดแรก
ผู้ชายคนนี้ยังไม่กลัวยังเดินเข้ามาในบ้านแล้วบอกว่าจะมานอนที่นี่จะมาอยู่ที่นี่
แล้วก็เดินล้ออ้อมไปหลังบ้านเลยยิงขู่ไปอีกนัดปั้ง
ได้ยินเสียงโอ๊ย ตายค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่าคุณตาคนนี้แกป่วยเป็นอัลไซเมอร์
แกเดินเข้ามาโดยไม่รู้อีโน่อีเหน่ ไม่รู้ว่าบ้านใคร

ใช่ค่ะคือกระสุนเข้าที่สะโพกซ้าย
แต่มันเป็นกระสุนปืนลูกปลายเพราะเป็นปืนลูกซองอะค่ะ
ครับเก้าแผลเข้าไป ตัดเส้นเลือดใหญ่แกเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่หกตำบลลำพญากลางตีสองครึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะ
ผู้ตายคือนายสุภาชัยอายุเจ็ดสิบสองปีนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุคือนางรัศมีแสงหรือว่านางแสงอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
เธอบอกว่าเธออยู่บ้านคนเดียวแล้วบ้านเธอเป็นแบบบ้านหลังเดียว
โดดอยู่กลางไร่ข้าวโพดอะคิงคือมันไม่มีใครเลย
คือมันเปลี่ยวแล้วก็น่ากลัวเธอบอกแบบนั้นนะ

บอกว่ากลางดึกได้ยินเสียงหมาที่เลี้ยงไว้เห่าก็เลยออกมาดู
เห็นผู้ชายเดินอยู่รอบบ้านเธอหยิบปืนออกมาขู่แล้ว
ผู้ชายคนนั้นก็เดินเข้ามาในบ้านก็เลยลั่นไกลไปหนึ่งนัด
อีกฝ่ายไม่กลัวเลยเดินเลาะไปหลังบ้านก็เลยยิงไปอีกหนึ่งนัด

พอเข้าไปดูก็เห็นว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยนอนแน่นิ่งไปแล้ว
เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ตายนะคะ
คือดูจากระยะทางอะค่ะบ้านของคุณตาสุภาชัยกับบ้านของนางแสงอะ
ห่างกันหนึ่งกิโลเมตร ตลอดเส้นทางเป็นทางลูกรังและคิงลองดูค่ะ
มันมีแต่ไร่ข้าวโพดไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังคือค่อนข้างจะรกแล้วก็เปลี่ยว
ไม่ต้องคาดหวังเรื่องวงจรปิดเลยนะคะไม่มีเลยจริงค่ะ
ทีนี้พอพ้นถนนสายนี้ไปก็จะเป็นบ้านของนางแสงคนก่อเหตุแล้ว
คือถ้าเดินไปตามทางยังไงก็ถึงบ้านนางแสงแน่นอน
ลักษณะบ้านก็เป็นบ้านชั้นเดียวตั้งอยู่หลังเดียวโดดกลางไร่ข้าวโพดนะคะ
มีหมาที่เลี้ยงไว้หกตัวใครเดินผ่านไปผ่านมามันเห่าลั่นเลยนะ
คือถ้ามีคนแปลกหน้ามาปุ๊บเนี่ยหมาเห่าก่อนแล้วอะค่ะ
วันนั้นคุณตาไปมันก็เลยเห่ากันคุณแสงก็ตื่นออกมาดู
จุดเกิดเหตุคือจุดที่คุณตาถูกยิงแล้วล้มลงไปเนี่ยอยู่ข้างบ้านนะคะ
คราบเลือดอยู่ที่พื้นย่าอยู่เลยค่ะ
เจอกับนางรัศมีแสงคนก่อเหตุที่ได้ประกันตัวออกมา
เธอก็ยังมีอาการตื่นกลัวอยู่นะคะเธอบอกว่าเธออยู่บ้านคนเดียว
แล้วกลางคืนเนี่ยบ้านลักษณะบ้านเธอมันก็เปลี่ยว
เธอไม่เคยเห็นหน้าผู้ตายมาก่อนด้วยแล้วอยู่ผู้ตายมาพูดกับเธอบอก
จะมานอนที่นี่และจะมาอยู่ที่นี่ด้วยเธอก็เลยกลัวมากอะค่ะ
พอเธอลั่นไกลไปเสร็จแล้วได้ยินเสียงดังโอ๊ยเดินไปดูเห็นผู้ตายแน่นิ่งไปเนี่ย
เธอก็รีบโทรหาลูกชายแล้วก็รอมอบตัวไม่ได้จะหนีไปไหนเลย
มืดหมดก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนี้ซึ่งตรงนี้มันเป็นทางตัน
ตรงนั้นมันไปไหนไม่ได้มันอยู่ในบ้านของเรา แล้วจากตรงนู้นเข้ามา เห็นทางไหมล่ะคะ มันเป็นป่ารกแล้วเป็นเปี่ยวเข้ามาเลยห่างบ้านคนเป็น
กิโลกลัวอยู่แล้วซึ่งกลัวมานานก็ระวังก็ก็ก็ระวังอยู่แล้วไงกลัวก็ไม่กลัวเขาก็เดินเข้ามา
เข้ามาค่ะไม่เคยรู้จักกันเลยไม่เคยเห็นเขา
แล้วก็ตีสองครึ่งอะตีสอง
คือเธอก็ยังกลัวอยู่นะคะลักษณะจากเสียงอะค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณสักปีนึง
สามีของนางรัศมีแสงคนก่อเหตุเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง

แต่ชาวบ้านบอกว่าปกติแล้วนางรัศมีแสงชอบเอาปืนมายิงขู่
ด้วยความที่อาจจะเพราะอยู่คนเดียวด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยไม่ค่อยได้สนิทกันเท่าไหร่
ไม่กล้าเข้าใกล้เหมือนกันเพราะกลัวจะถูกนึกว่าเป็นโจรหรืออะไร
คนที่มีที่ดินใกล้กันก็คือถึงขั้นทำถนนแยกไปทางอื่นเลย

แต่เอาจริงที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นนางรัศมีแสงยิงใครมาก่อน

แกก็จะยิงปืนขู่ไม่ให้เราเข้าใกล้บ้านแก

รถที่เขาไปเข็นมันเข็นข้าวโพด
เขาปิดทางไม่ให้วิ่งผ่านเดี๋ยวต้องทำทางเส้นใหม่
เขาก็กลัวกลัวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าไป
เราส่งคุณเนติชาวไปที่งานศพของคุณตาสุภาชัยที่วัดหนองเอี่ยวนะคะ
คุณยิ้มลูกชายคุณตาโอ้โห

ก็จับมือพ่อแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจนะคะ
คุณยิ้มบอกว่าพ่อป่วยเป็นอัลไซเมอร์มาสามปีแล้ว
แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ช่วยเหลือตัวเองได้
อาการหนักที่สุดที่พ่อมีเนี่ยคือสับสนในการใช้สิ่งของในชีวิตประจำวัน
แต่ครั้งนี้มันคือครั้งแรกเลยจริง
ที่พ่อเดินออกจากบ้านไปบ้านคนอื่น
คุณยิ้มบอกว่าได้คุยกับนางรัศมีแสงคนยิงแล้ว
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองด้วย
เขาก็บอกว่าเออก็เข้าใจแหละว่าตีสองครึ่งแบบนั้นเป็นใครก็คงจะ ตกใจอะครับ
แต่มันมีประเด็นติดใจอยู่นิดนึงค่ะ
คือเขาบอกว่าระยะเวลาหลังเกิดเหตุกับช่วงที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุเนี่ย

คุณยิ้มบอกว่าจริงคือพ่อเขาไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกยิงที่จุดสำคัญถูกไหม
แต่เสียชีวิตจากการเสียเลือดมากเพราะว่ากระสุนลูกปลายเนี่ยมันเข้าที่สะโพกซ้ายแล้วมันไปโดนเส้นเลือดใหญ่
เขาบอกว่าถ้าแจ้งเร็วกว่านี้เนี่ยอาจจะช่วยคุณพ่อทันหรือเปล่า
เป็นไปได้ที่ที่คุณพ่ออาจจะ เดินเข้าไปในในบริเวณบ้านเขาอย่างเงี้ยครับผมผมคิดว่าเป็นไปได้แต่ว่าเหตุการณ์จริงผมไม่ทราบจริง
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังประมาณว่าคุณพ่อมาที่บ้านแล้วก็พยายามจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่ผมตัวผมเองอะผมไม่ได้ คือไม่ได้ติดใจก็ต้องขอโทษเขาด้วยซ้ำที่คุณพ่อไปทำให้ยุ่งยากอะไรเงี้ยครับตัวผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้ถือถือโกรธแค้นอะไรแล้วผมเชื่อว่าคุณพ่อเองก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ติดใจ

มวกเหล็กก็แจ้งข้อหานางรัศมีแสงสองข้อหา
ก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็ครอบครองอาวุธปืน
แต่ปล่อยตัวชั่วคราวเพราะว่ามีญาติมาประกันตัวด้วยวงเงินสามแสนบาท
หลังจากนี้ก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ

แล้วก็จริงใครที่มีผู้ป่วยอยู่ที่บ้านนะคะ

แล้วมันจะเกิดเหตุไม่คาดฝันแบบนี้วันไหนนะคะ